ทีนี้ไปดูการแข่งขันฟุตบอลชายในซีเกมสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ
นอกเหนือจากทีมชาติเวียดนามที่แฟนบอลนั้นเข้าไปชมเกมในสนามกันอย่างคับคั่งแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้เกมของทีมชาติไทยกับมาเลเซียเนี่ยแฟนบอลเวียดนามก็เข้าไปชมเกมกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ถึงขนาดที่เจ้าหน้าที่สนามนั้นต้องล็อกประตูนะครับอะไรที่เป็นสาเหตุให้คนเวียดนามนั้นสนใจฟุตบอลไทยนะครับ

ศึกซีเกม สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่านมาแล้ว สอง วัน ซึ่งกีฬาฟุตบอลชายเป็นกีฬาชนิดแรกที่แข่งขันกันไปก่อน
และได้รับความนิยมจากแฟนกีฬาเป็นจำนวนมาก ทำเอาฝ่ายจัดแข่งขันต้องล็อกสนาม
เพื่อไม่ให้เข้าชมการแข่งขันเนื่องจากจำนวนคนเกินความจุ
หลังจากที่ฟุตบอลชายในศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด
สปป.ลาวเสมอสิงคโปร์ สองต่อ
และทีมชาติไทยแพ้มาเลเซีย หนึ่งต่อสอง

คือความสนใจในการเข้าชมเกมทั้งสองแมตช์
ที่เกินความจุที่อนุญาตให้เข้า

ฝ่ายจัดแข่งขันจำเป็นต้องล็อกประตูทางเข้าในบางจุด

ทำเอาแฟนบอลต้องรออยู่ด้านนอกเป็นจำนวนมาก
เพราะไม่ใช่เพียงแฟนบอลของแต่ละชาติที่มาชมเกม

เข้าร่วมดูในสังเวียนแข่งขันอย่างล้นหลาม

หนึ่งในสตาฟดูแลการแข่งขัน
เปิดเผยสาเหตุที่แฟนบอลเวียดนามให้ความสนใจกับฟุตบอลชายในศึกซีเกมส์หนนี้เป็นพิเศษว่า
เป็นเพราะจัดแข่งขันในประเทศของพวกเขาเอง
และฟุตบอลคือกีฬาที่ฝังรากลึกอยู่ในหัวใจแฟนกีฬาชาวเวียดนามเป็นอันดับแรก
ขณะที่ซูเฮลมี่ อาซาม ผู้สื่อข่าวกีฬาจากประเทศมาเลเซีย เปิดเผยถึงซีเกมส์ครั้งนี้ว่า
ซีเกมหนนี้เป็นครั้งที่ ห้า ของตน
ซึ่งหนนี้มีความแตกต่างกับครั้งก่อนๆ
เพราะมีปัญหากับเรื่องของการสื่อสารพอสมควร
แต่โชคดีที่มีอาสาสมัครคอยช่วยเหลือ และสื่อสารด้วยภาษาอังกฤษให้
นอกจากนี้ยังได้กล่าวอีกว่า ทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์ซีเกมส์หนนี้
ไม่ใช่ทีมชาติไทย แต่เป็นทีมชาติเวียดนาม Uh, I think uh, it's still early to speak about who is the champion, but uh, I choose uh, Vietnam and Vietnam.
สำหรับทีมเต็มที่เมลาเชียนเรายังมีโอกาสแต่เราจะไปขึ้นขึ้น
ขณะที่น้าหลิ่ม วิรุฬห์ วิเชียรวัฒนชัย อีกหนึ่งแฟนบอลพันธุ์แท้ทีมชาติไทย
ให้สัมภาษณ์ว่า ซีเกมหนนี้ยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้ง
ด้วยบรรยากาศที่แฟนกีฬาให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก
ทำให้แตกต่างจากหลายประเทศที่ไปมา คนเวียดนามอัธยาศัยดี
พร้อมช่วยเหลือชาวต่างชาติที่มาเยือนเสมอ
แม้ด่านแรกในรอบแบ่งกลุ่ม ทีมชาติไทยจะพลาดท่าพ่ายมาเลเซีย
แต่ยังมีอีกสามด่านให้แก้ตัวเพื่อผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไป
กฤษฎาวินถ่ายภาพ ทันทัศน์ วินิตมานนท์
ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี รายงานจากประเทศเวียดนาม